เป็นเหตุครับช่วงนี้ลดละเลิกเล่าได้

เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันพระใหญ่ด้วยนะฮะ
กินเหล้าแล้วปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ที่
ตัวเองแล้วคนรอบข้าง

ไปดูเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ครับ
คนนี่แหละวะแล้วมึงถีบรถทำไม เอาเลย ลองเลย อะเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวตำรวจมา เขาจะช่วยแล้วมาหาด่าเขา ล็อกพี่ พี่ล็อกเลย ล็อกเลย ล็อกเลย ล็อก เออ ปากเก่งมากเขาอุตส่าห์มาช่วย มีปัญหาเปล่ามีปัญหาไหม ดีเกิดนะเนี่ยมึงเนี่ย
นี่ครับคุณขวัญคุณผู้ชม

เขาบอกว่าเมาแล้วเนี่ย

ของรถไม่พอใจก็เลยถอยหลังชนจนล้มฮะ

มีการปลาหิน ใส่คนที่ ไปช่วยอีก ต่างหาก และนี่คือเรื่องจริงไม่มี stand-in

ข้อความขึ้นเลยตัวตึงได้ถือกำเนิด ใหม่แล้วและนี่คือทั้
ในพื้นที่จังหวัดลบบุรีครับ
จนต้องมีคนไปล็อกคอเขาเพราะว่าเขาซ่าไปหมดเลยไง
หาเรื่องคนนู้นคนนี้นะครับนอกจากพี่ผู้ชาย
คนบอกว่าคุณยายเองก็พร้อมบวกมาก

เหมือนดูหนังแบบฮ่องกงยุคก่อนเลยนะ

ด้านขวาเหมือนกำก้อนอิดมาด้วยนะฮะ
เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับยาย
นี่ครับ ย้ำอีกครั้งว่าผู้ชายในคลิปเนี่ย

สุดท้ายไปด่าระรานคนนู้นคนนี้

สุดท้ายครับ โทรเรียกตำรวจมารับไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เห็นไหมเมาเหล้าจนคุมสติตัวเองไม่ได้สุดท้าย
จบไม่สวยสักรายเป็นอุทาหรณ์นะครับ

เมื่อกี้นี่เพลงต้องมาลงเป้า
กับใครไม่เล่นอย่าเล่นกับคุณยายนะเตือนแล้วนะฮะ